นี่อะไรเห็นบรรยากาศแบบนี้
อะไรฮะ โอ้โห ครับนี่คือบนเทือกเขาบรรทัดค่ะ แล้วเรากำลังจะเล่าข่าวของเสี่ยแป้งเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมเอาจริงตอนนี้เนี่ยอุปสรรคอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือสภาพอากาศ เห็นไหมฝน ตกหนัก
ฝนตกลงมาแบบนี้แล้วโอ้โหน้ำน่ะบนเขาอีกแล้วก็อากาศที่หนาวเย็นอีก
เพราะว่าวันสองวันนี้เป็นช่วงที่น้ำเนี่ย

แล้วนี่คุณผู้ชมภารกิจการค้นหาเสียแป้ง
วันแล้วหลังจากวันที่มีการปะทะกัน

รวมถึงเรื่องพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องรางของขลัง
วันนี้จะเปิดของขลังพรางตัวของเสียแป้งให้คุณผู้ชมได้ดู
ส่วนอีกประเด็นนึงนะญาติของเสียแป้งพี่สาวเสียแป้งวอนตำรวจ
เปิดทางให้เสียแป้งมอบตัวหน่อยเพราะ กลัวจะถูกวิสามัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปนะคะ
ใครที่อยากดูข่าวเสียแป้งมาอยู่หน้าจอทีวีแล้วก็คุยข่าวกับเราด้วยค่ะ
วันนี้เนี่ยปฏิบัติการวันที่สิบหลังจากที่เกิดเหตุปะทะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไล่ล่าตัวเสียแป้งอยู่นะคะ

ครึ้มมีเมฆมากค่ะแล้วมีฝนตกลงมาตลอดเลย
การทำงาน ของตำรวจนี่ก็เป็น ไปด้วยความยาก ลำบากนะคะ พากันเคลียร์แล้วหรือ ของ หมอ
ตำรวจยังคงผลัดเปลี่ยนกำลังกันออกลาดตระเวนในจุดที่รับผิดชอบ
คือตรึงกำลังหมดแหละทั้งบนเขาทั้งเส้นทางในหมู่บ้านเชิงเขา
ป้องกันไม่ให้เสียแป้งหนีลงจากเขา
ยังเชื่อนะเจ้าหน้าที่ยังเชื่อ
ว่าเสียแป้งยังกบดานเงียบอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
อากาศน่ะถึงแม้จะมีฝนตกลงมาแล้วกลางคืนก็หนาวมาก
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็มีอาการป่วย
แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่ป่วยแล้วทำไงโรงพยาบาลบนเขาไม่ได้มีหรอกค่ะ
กินได้แต่พาราน่ะบรรเทาอาการป่วยแค่นั้นเองนะคะ เป็นอุปสรรคมากครับผมสามวันแล้ว
ที่ฝนตกตกตลอดทั้งกลางคืนกลางวัน มันจะเว้นช่วงบางช่วงก็เราก็ได้ได้เดินออกลาดตระเวน
แต่ถ้าฝนตกฝนตกหนักนี้เราก็ออกไม่ได้
ในชุดนี้มีใครป่วยไข้บ้างหรือยังคะ?
มีป่วยแต่ว่าเรามียาปาราเลยแก้ปัญหากันได้
ป่วย ธรรมดา อากาศจะหนาวมากกลางคืนจะหนาวมากอืม
โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่ที่ยังตรึงกำลังอยู่ที่เขาบรรทัศน์นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังคุณผู้ชม
เรื่องไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าเอ่ยซองขนมเอ่ย
สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ของเสียแป้งนะ
ที่นำเสนอข่าวไปเนี่ยโอ้โหตอนแรกบอกว่ารอยเท้านี่ใหม่เลย
ไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมก็เป็นรอยเท้าของเจ้าหน้าที่
ที่มาอาบน้ำเป็นตำรวจล่ะค่ะ
ขึ้นไปอาบน้ำแล้วตำรวจภูทรภาคเก้าไปสำรวจเจอ
รอยเท้าไม่ใช่แล้วถุงขนมซองขนมล่ะ
ก็ตำรวจก็กินแล้วแล้วก็ทิ้งเอาไว้ไง
หลายคนดูแล้วแบบเอ้าทำไมตำรวจไม่เก็บเศษขยะไปทิ้ง

มันก็กลายเป็นเรื่องเลยคิดว่าเป็นหลักฐานของเสียแป้งจริง
สรุปไม่ใช่นะคะทั้งรอยเท้าแล้วก็ถุงขนมค่ะ

จำได้คุณบุ๊คเล่าไปเรื่องของความลี้ลับหลายอย่าง

โดนผีหลอก แล้วมีขนำที่เจ้าหน้าที่ไปพักค้างชั่วคราว ครับ
จนตอนนั้นเจ้าหน้าที่อยู่ขนำไม่ได้
สุดท้ายไปหลับนอนตามต้นไม้
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเพราะว่าอะไร
ชาวบ้านเขามาแจกแจงรายละเอียดบอกเลยนะว่า
เรื่องผีผู้หญิงเป็นผีอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เมื่อวานที่เราบอกไปเรื่องของความเฮียน
เฮียนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งท้องกลายเป็นผีตายทั้งกลม

ขนำอันหนึ่งขนำแห่งหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปี
รับจ้างกรีดยางพาราใกล้ขนำ
วันนั้นเนี่ยไม่ลงมาชาวบ้านก็เลยว่าผิดสังเกตขึ้นไปตามหา
ปรากฏว่าเจอหญิงสาวที่ตั้งท้องคนนี้นอนเสียชีวิตข้างงูเหลือมยักษ์ยาวกว่าห้าเมตร
ลำตัวเนี่ยเท่าต้นหมากนะคะในมือเนี่ยยังถือมีดกรีดยางหางงูเนี่ยอุดอยู่ที่จมูก
แล้วร่างของผู้หญิงและงูเหลือมมีร่องรอยลักษณะต่อสู้กัน
เรามีภาพกราฟิกที่เป็นเรื่องผีเนี่ยนะฮะ ค่ะ
คาดว่าเนี่ยในช่วงที่ออกมากรีดยางผู้หญิงคนนี้น่าจะเดินไปเหยียบงูเหลือมที่กำลังขดตัวอยู่
งูเหลือมก็เลยรัดจนกระดูกเธอแตกละเอียดเธอตั้งท้องนะคุณผู้ชมอย่าลืม
แล้วตั้งแต่นั้นก็กลายเป็นขนำร้างมาจนถึงปัจจุบัน นี่เห็นไหมเห็นผีไหม
ที่บอกว่าเจ้าหน้าที่โดนหลอกเนี่ยค่ะนี่คือหญิงท้องคนนี้นะคะ
เมื่อกี้ยิงท้องส่วนนี้ที่ไปเหยียบงูนะแล้วก็เจองูรัดเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นตำนานว่าผู้หญิงเนี่ยเสียชีวิตสองเรื่องแล้วกลายเป็นผีผู้หญิงเฝ้าป่าอยู่แบบ
นี้นะฮะ ค่ะซึ่งเป็นตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานกันมานะคะทีนี้นายหาบสังแทนค่ะ
เขาทำไร่ทำสวนหาของป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์มานานกว่าห้าสิบปี
เทือกเขาบรรทัศน์แห่งนี้มันมีอาถรรพ์
ผมนี่แหละคือคนที่เคยเจอมาแล้ว
ผมขึ้นไปหาของป่าแล้วเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ไม่ได้ใส่เสื้อ
นั่งอยู่ที่แคร่ตรงที่เขาเนี่ยตรงที่เขานั่งนั่นแหละค่ะ
ผูกเปรย์ตอนนั้นได้ยื่นยาสูบให้ด้วย
ก่อนที่ชายคนนั้นจะรับแล้วเดินหายไปเลย
ทั้งที่เจ้าตัวก็คิดว่าเป็นคนด้วยนะตอนแรก
จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ คือแกเป็นคนแก่ คนแบบที่ว่าเสื้อไม่ใช่ตามมาถึงนั้น
อันนี้พอเสร็จแล้วเออแกว่ามึงไม่ไปมั่งบ้านกู โยนแกว่า แก กล่องเองตรงนั้นเรื่องเนี้ย อะมือผมจะไปอยู่ มึงแหวะมั่งซะแกว่า อืม อืม
ที่ลุงหาบเล่าให้ฟังที่ขวัญบอกเมื่อกี้นี่แหละคุณผู้ชม

ขึ้นไปที่เทือกเขาบรรทัศน์มันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ง่ายเพราะคนที่ขึ้นไปและเข้าไปในป่าที่นี่
จะต้องมีของดีค่ะแล้วต้องมีคาถาป้องกันตัวอยู่บ้าง
เรียนรู้กันมาจากบรรพบุรุษเอาไว้ป้องกันตัวเองจากสิ่งลี้ลับบนภูเขาค่ะ
อืมนะครับส่วนที่ว่าของดีที่เสียแป้งจะมีเนี่ย
คุณผู้ชมฮะคือเสียแป้งเนี่ยอาจจะมีตะกรุดเสือกลับใจ
อ่าซึ่งเป็นตะกรุดที่ทำให้เสือไม่โดนจับเหมือนกันนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเสียแป้งเคยทำพิธีแช่น้ำว่าน๑๐๘ชนิด
คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นแล้วนะพิธีนี้เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเปิดภาพให้ดูเลยนะครับหากย้อนไปดูภาพของเสียแป้งจะเห็นว่า
ห้อยพระสามวัดที่เราเคยบอกไปไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อดำหลวงพ่อชุม
แล้วก็อาจารย์ปานซึ่งเป็นที่นับถือของคนภาคใต้แล้วเขาบอกโอ้โห
เป็นของดีของขลังจริงนะครับ

พิธีแช่น้ำว่านร้อยแปดชนิด
เป็นภาพวันที่สิบสองกุมภาพันธ์หกสองนะฮะ
ซึ่งจะเห็นภาพของเสียแป้ง
เป็นสิทธิ์วัดเขาอ้อพัทธลุง
แช่น้ำว่านร้อยแปดชนิด
คุณผู้ชมอย่างที่บอกไปภาพเหล่านี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
เพราะอะไรฮะเขาบอกว่าตอนนี้ว่านวิเศษหายาก
คนจะแช่น้ำว่านร้อยแปดชนิดต้องจองคิวหนักมาก
เสียเงินเสียทองเป็นหลักหมื่นแต่ทุกคนก็ยอม
คุณผู้ชมแต่ตอนนี้ว่านหายากจริง

คุณผู้ชมไม่ได้เห็นง่ายนะฮะ
แล้วก็เมื่อกี้มีการรอกินข้าวเหนียวดำ
ซึ่งผ่านพิธีปลุกเสกตามพิธีกรรมของสำนักเขาอ้อด้วย
คือเขาบอกว่าต้องทำควบคู่กันใช่ไหม
ทั้งแช่น้ำว่านด้วยกินเหนียวดำด้วย
แล้วแบบจะอยู่ยงคงกระพันอยู่อย่างหนังเหนียว

ใช่นะฮะก็จะได้รับการป้อนข้าวเหนียวจากพระอาจารย์ภายในพระอุโบสถ
นี่นะก็จะได้เห็นภาพนี้นะ
เป็นภาพเก่าทีมข่าวของเราได้ภาพเหล่านี้มานะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนวัดเขาอ้อเนี่ย
ประวัติของวัดแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นะ

เขาบอกถือเป็นแหล่งวิทยาคมทางศัยศาสตร์ที่มีชื่อเสียง
มาตั้งแต่สมัยโบราณมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์ทองเท่าพระครูสิทธิยาพิรัตน์
หรือพระอาจารย์เอียดพระอาจารย์นำเนี่ยนะครับแล้วก็พระอาจารย์คง
คุณผู้ชมรวมถึงพระอาจารย์ปานแห่งวัดเขาอ้อด้วยนะครับ
แล้วของดีที่เสียแป้งเนี่ยมักจะพกติดตัวไว้
ก็คือตะกรุดเสือกลับใจนะครับตะกรุดนี้ก็มีตำนานนะ
สร้างมาต้นปีหกห้านะครับของวัดถ้ำพระพุทธโกศี
หรือว่าวัดในเตาที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
บอกว่าตะกุดรุ่นเสือกลับใจพุทธคุณเด่น
เรื่องของคงกระพันชาตรีและเมตตา
โดยตะกรุดถือว่าเป็นยันธรรมพรมศรมหามงคลเก้า
ของหลวงปู่แสงธรรมสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดในเตา
ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของปากใต้เลย
นี่โอ้โหคุณเขากำลังล่ำลือเรื่องของตะกรุดเสือกลับใจนี่มากเลยนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมของดีเสียแป้งเขามี
อาจจะไว้พรางตัวไว้อยู่รอดได้
แต่ถามว่าของดีของชุดไล่ล่าของเจ้าหน้าที่มีไหมคุณ
เราไปหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ควักออกมาให้ดูเลย
จากคอเนี่ย เพียบครับ เจ้าหน้าที่คนนี้บอกว่าผมนะพกสิ่งสำคัญไว้ก็คือรูปถ่ายพ่อแม่ มีอะไรบ้างคะ
ติดตัวตลอดเลยตั้งแต่ทำงานในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนนี่
รูปถ่ายอยู่ทางขวาเห็นไหม ส่วนหลวงพระที่เป็นพกไว้เนี่ย ใช่เห็นแล้วค่ะ
ก็คือหลวงปู่ทวดใส่ติดตัวตลอดเลย
ส่วนเจ้าหน้าที่คนอื่นนะส่วนใหญ่ก็จะห้อยหลวงปู่ทวดติดตัวเป็นหลักเลยนะฮะ
ศรัทธาของเขานะอย่างเช่นตาหลวงหมุนวัดเขาแดง
หลวงเมฆวัดประจิมมิสาคาม
แล้วก็ตาหลวงจุนวัดลานแซะนะคุณ
ส่วนหลวงปู่ทวดเนี่ยที่หลายคนพกไว้เนี่ยนะฮะ
นับถือไว้เช่าบูชาไว้ถือว่าเป็นพระจักรพรรดิแห่งนิรันตรายนะคุณ

เมตตามหานิยมแคล้วคลาดป้องกันภัยมหาเสน่ห์มหาอุด
รวมทั้งไล่พูดผีและป้องกันความอัปมงคล
เสนียดจันรัยสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายได้อีกด้วย
คุณผู้ชมขึ้นป่าขึ้นเขานอกจากบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรอย่างนี้ต้องมีของดีด้วย

เสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ไหมลองพิมพ์มาสั้นๆหน่อย
อยู่ก็คิดว่าอยู่พิมพ์มาเลยว่าอยู่

อยากฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะว่ายังไง
แล้วเอาจริงนะการที่เจ้าหน้าที่สี่ห้าร้อยนาย
ขึ้นไปแล้วก็ปิดเทือกเขาบรรทัศน์ทุกช่องทางเนี่ย

การที่เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้เหมือนกับการต้อนจนหลังชนฝา
แล้วก็กลัวด้วยว่าเนี่ยการทำแบบนี้
ไม่ได้เปิดโอกาสให้เสียแป้งได้ติดต่อญาติเพื่อเข้ามอบตัว
แล้วจะเกิดเหตุความรุนแรงจะถูกวิสามันไหม
อันนี้ฝั่งญาติเขาก็ตั้งคำถามแบบนี้มานะคะ
คือญาติบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่บอกจะไม่วิสามัน

เพื่อที่ญาติจะได้ติดต่อเสียแป้งให้เสียแป้งมอบตัว
ใช่คือนี่แหละบอกว่าเหมือนเป็นการกดดันเสียแป้ง

ทำภาพให้เสียแป้งเป็นบุคคลอันตรายให้ชาวบ้านกลัว
จริงคดีนี้เป็นคดีหลบหนีออกจากโรงพยาบาล

ก็อยู่ในระหว่างกระบวนการยุติธรรมญาติเลยกังวลไง
ว่าการปิดเทือกเขาบรรทัศน์ไล่ล่าแบบนี้
เหมือนกับเป็นการปิดช่องทางไม่ให้เสียแป้งได้มีโอกาสติดต่อญาติ
ไม่ได้มีโอกาสให้ได้เข้ามามอบตัว

กลัวไงว่าเสียแป้งอาจจะโดนวิสามัน
จริงถ้าเกิดว่าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะ
ตอนที่ในเอียดในเอียดที่เป็นอดีตจอมโจร
เรียกค่าไถ่ชื่อดังภาคใต้เนี่ยแล้วก็รู้จักกับเสียแป้งอะค่ะ
เคยถูกจำคุกที่เดียวกันกับเสียแป้งเลย
แล้วก็ออกมาบอกว่าอยากให้เสียแป้งมอบตัว
รอบนู้นลุงเอียดบอกนะบอกว่าถ้าเกิดว่าแป้งมอบตัวเนี่ย
ต้องมีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองระดับไหน
ระดับรัฐมนตรียืนยันความปลอดภัยให้แป้งเลย
ใช้หลักจิตวิทยาเจรจาอาจจะคุยกับญาติ
เพราะว่าแป้งเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขา
คือเขาดูเหมือนเป็นนักเลงใจกล้า
แต่จริงเขาไม่ใช่คนโหดร้ายหรอก

ก็กลัวเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งอาจจะโดนวิสามันได้
นี่ซีรีส์เรื่องเสียแป้งตามล่าตัวมานะฮะ
ตั้งแต่หนีออกจากโรงพยาบาล ยี่สิบหก วันแล้ว
แต่ถ้าเข้าป่าเทือกเขาบรรทัศน์สิบวันแล้วนะฮะ